คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่ก็ต้องบอกว่า

จากค่าแถลงข่าวสามแสน
แล้วก็มาต่อเนื่องมาถึงจุดที่ค่าออกรายการสามแสนห้า

เดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายทางกฎหมายเนี่ย

จากคำสัมภาษณ์ที่ทนาย ที่ถูกพาดพิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
เรื่องค่าออกรายการ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยนะคะ
ว่าอันนั้นไม่ใช่ค่าออกรายการแต่ว่าเป็นค่าวิชาชีพทนาย
ทนายตั้มเนี่ยนะคะก็แถลง ชี้แจงเรื่องปมสาม
แสนแล้วก็มีการโยงถึงทนายความหญิงเรียกเก็บเงินลูกความ
หลังพาออกรายการโทรทัศน์แล้วทนายนิด้าก็ออกมาปฏิเสธ
ว่าทนายสาวที่ถูกพาดพิงไม่ใช่เธอ
และเธอก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีนั้น
ยอมรับว่าเคยไปออกรายการโทรทัศน์พร้อมลูกความ

นางสาวพิรดาธนโชจินดาหรือแม่น้ำหนึ่ง

อย่าเอาหนูไปโยงไปเกี่ยว
ก่อนหน้านี้มีการเผยรูปแม่น้ำหนึ่ง
กับสลิปโอนเงินธนาคารสามแสนห้า
จนถูกขุดคุยว่าไปออกรายการกับใคร
ล่าสุดเธอยืนยันอีกครั้งนะคะ
ว่าโอนเงินสามแสนห้าจริง
เป็นค่าวิชาชีพทางทนายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน
ซึ่งวันนั้นทนายได้ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาในรายการโหนกระแส

และพาไปแจ้งความพร้อมแถลงข่าว
เช่นเดียวกับทนายนิด้าที่ออกมาโพสต์สลิปเดียว

ระบุว่าทิ้งบอมและเงียบเลยนะ
สรุปหลักฐานเด็ดที่จะแหกลุงชุวิตก็ไม่มี
เรียกเรตติ้งแล้วเอาชื่อเสียงหากินโจมตีคนอื่น
ถือเป็นทักษะชั้นสูงนี่มันแน่นอนจริงๆนับถือ

แล้วก็ชี้แจงว่ามีการชำระค่าวิชาชีพ
ทนายความเข้าบริษัทจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาทจริง
ย้ำว่าไม่ใช่ค่าพาไปออกรายการโทรทัศน์นะคะ
หลังจากทนายนิด้าชี้แจงเนี่ย
ก็ยังแสดงความเห็นตอบกลับทนายความ
บางส่วนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
สังคมมองว่าประเด็นค่าทนายความ
จาก สามแสน หรือ สามแสนห้าหมื่น นั้น
กลายเป็นดราม่าที่ต้องหาข้อสรุปค่ะ

ได้พูดถึงกรณีที่สังคมให้ความสนใจ
ในประเด็นมัญญาติทนายความจากข่าวที่เกิดขึ้นบอกว่า
การผิดมัญญาติทนายความคือการทำผิดข้อบังคับ

เฉพาะการเรียกผลประโยชน์โดยใช้อุบาย
จากกรณีข่าวนั้นอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเข้าข่ายข้อใดบ้างค่ะ ครับ
ทนายความแล้ว นะภายหลังใช้อุบาย ด้วยประการใดโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรเพื่อให้ตนเอง ได้รับประโยชน์นอกเหนือจากที่มีการตกลงกันไว้ในสัญญา ว่าความ ข้อที่น่าสนใจก็จะมีอยู่ นะสองข้อกับอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องตบัดสินลูกความ
ฉ้อโกงนะยักยอกนะหน่วงเหนี่ยวทรัพย์สิน ซึ่งได้มาจากการว่าความ
ตัวเลขที่ออกมาก็ต้องบอกว่าสะเทือนวงการทนายความจริงๆนะคะ
และสำหรับประชาชนที่ต้องการปรึกษาด้านกฎหมายวันนี้ก็ปรากฏว่า
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แจ้งว่าทางศูนย์นิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยรับปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายค่ะ
โทรปรึกษา ยี่สิบ นาที เจอตัวที่สำนักงานหรือแถลงข่าวทั้งหมดค่าบริการเนี่ยศูนย์บาท
ใกล้ที่ไหน ไปหรือว่านัดเจอที่นั่นรับประกันคุณภาพอาจารย์โพสต์แบบนี้เลยนะคะ ครับ